วันนี้เป็นการเดินทางมาที่ Office a Day นะฮะเรามี
โอกาสได้พูดคุยและสัมภาษณ์กับคุณโหน่ง วงศ์ทนง ชัยณรงค์สิงห์
วันนี้สิ่งที่เราต้องมาหาคำตอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ถือหุ้น
สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน หรือภาษาคุณโหน่งเขาเรียกว่าผู้ร่วมลงขันนะฮะ
จัดการยังไง โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับทางออกนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นถ้าดีลนี้สำเร็จคุณโหน่งจะลาออก
จะมีแนวทางในการ ดำเนินต่อไปยังไงเปิดหนังสือหัวใหม่หรือเปล่า
ออกไปด้วยหรือไม่อย่างที่หลายคนสงสัย
นี่เป็นครั้งแรกที่ถูกโจมตีขนาด
หนักหนาสาหัสไหมครับพี่ อืม

ที่สำคัญก็คือมันถูกขยายจนกระทั่งเกิดความเข้าใจผิด
ไปในวงกว้างนะฮะ ซึ่งเอ่อก็หนักเหมือนกันก็หนัก เหมือนกันครับ
ที่ว่าหนักก็เพราะว่า ข้อกล่าวหามัน มันรุนแรงครับ
ข้อกล่าวหาที่ว่าเนี่ย ขาย อุดมการณ์ใช่เหตุเออทรยศคนอ่าน ขาย อุดมการณ์ทรยศคนอ่าน
ขายอุดมการณ์แลกเงินสามร้อยล้าน
วงศ์ทนงขายอุดมการณ์แลกเงินสามร้อยล้าน
ซึ่งแม่งไม่ใช่เรื่องจริง ซึ่งแม่งไม่ใช่เรื่องจริง เห็น
เห็นพี่หนงทวิตว่าช่วงเวลานี้
ช่วงเวลาที่เรารู้สึกเฟลกับชีวิตอะ
เราจะได้รู้ว่าคนไหนคือมิตรคนไหนคือศัตรู

สิบกว่าปีที่ผ่านมาที่ผมทำ a day เนี่ย
มันมีคนอ่านที่เข้าใจพวกเรา ครับ

รู้ว่าผมเป็นคนยังไงทำอะไรมาบ้าง
ทำในสิ่งที่มันมีคุณค่าอะไรบ้างให้สังคม
เพราะฉะนั้น ผมว่าเขาก็คง รู้สึกว่าต้องออกมา

ใช่ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยบอก ความจริงให้กับสังคมรู้นะครับ
ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่ที่คุณบอกนะครับ
ก็คือเออผมก็ได้เห็นว่าเอ้ย พอเกิดสถานการณ์ หนึ่งขึ้นมา
มันก็จะแยกให้เราชัดเลยนะครับว่าคนไหนหวังดี
คนไหนหวังร้ายคนไหนเป็นเพื่อนคนไหนไม่ใช่
ช่วงต้นผมรู้สึกว่าผมโดดเดี่ยวมากเลย
ผมรู้สึกเฮ้ยทำไมคนแม่งเข้าใจเราผิดเยอะมากเลยวะครับ
แต่ต่อมาพอข้อมูลถูกเปิดเผยมากขึ้น
มีความจริงบางด้านที่ ที่ถูกเปิดที่ถูกเผยแพร่ออกมา ครับ
แล้วก็ออกมาเป็นบทสัมภาษณ์ที่ถอดเทปคำต่อคำนะครับ

มันก็ทำให้คนเข้าใจ เอ่อความจริง อีกด้านหนึ่งที่ อืม
เขาอาจจะไม่เคยรู้หรือเข้าใจผิดมาก่อน
ผมผมเป็นกรรมการผู้จัดการใช่ไหมฮะ อ่าใช่

ใหญ่ใหญ่มากใหญ่สุดในบริษัทใช่ไหม ใช่ฮะ
ผมเป็นคนไม่ไม่ชอบเรื่องเงินเงินทองทอง
ผมไม่เก่งอะพูดง่ายผมอ่อนเรื่องเงินเงินทองทอง
เดี๋ยวพี่ดูเรื่องเนื้อหาเรื่องคอนเทนต์เรื่องสร้างสรรค์ อะไรต่างๆเองนะฮะ ครับ
พี่โหน่งก็เป็นพวกประชุมแบบ พวกบกกองบกอะ
คิดส ร้างสรรค์เอ่อทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยฮะ Create
ผมเป็นพนักงานคนหนึ่งที่รับเงินเดือน
แต่ละเดือนเพราะผมไม่มีหุ้นในบริษัทไง

คุณเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าใจ
กับการที่หุ้นในบริษัทจะขึ้นหรือลง ครับ
ถ้าเราลาออกเราจะทำไงกับเขานะฮะ
ในกรณีถ้าลาออก คือ
คือพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ
ก็ทำให้ผม กับคุณนิติพัฒน์สุขสวย
ผู้ก่อตั้ง a day ด้วยกันได้ทบทวน อะไรบางอย่างนะครับ ครับ อืมอืม
อย่างหนึ่งที่เรา คุยกัน
ก็คือเรา เรามีความคิดว่า
น่าจะถึงเวลาที่เราแบบ ออกมาทำ โดยอิสระของเราเอง
กลับไปเป็น อิสระชนเหมือน ตอนเริ่มต้น A Day นะครับ

เราพยายามจะอยู่ให้ได้ในในธุรกิจนี้นึกออกไหมฮะ การทำสื่อ ดีๆแล้วอยู่ให้ได้ด้วยเนี่ย มันยากมากนะ ในประเทศเนี้ย นึกออกไหมฮะ ครับ อืม อ่าใช่อ่า ใช่มันต้อง รักษาสมดุลระหว่างเรื่อง

การที่จะทำสื่อที่ดีให้กับสังคมเนี่ยหรอเหตุผลสำคัญหรือจุดประสงค์สำคัญที่ผมมาทำอาชีพนี้ทำสื่อต่างๆ
ผมไม่ได้อยากรวยไม่ได้อยากเป็นเศรษฐีนะฮะ ฮะ

น้องๆในบริษัทให้มันมีคุณภาพชีวิตที่พอใช้ได้ อื

ทั้งที่บางคนบอกผมว่าเฮ้ยหลับหูหลับตาไปก็ได้ นึกออกไหม

หลับหูหลับตาไปเดี๋ยวเขาก็คงแบบแบ่ง
เศษเศษส่วนหนึ่งมาให้ผมมาสักหลายล้านอยู่เหมือนกันนะ ฮะฮะซึ่ง

ผมไม่เอาผมรู้สึกว่า เงินที่ถ้าได้มาโดยที่แบบ สังคมตั้งคำถาม
ที่สำคัญก็คือผมไม่ได้ทำเอง ผมไม่เอาหรอก ครับ
เออเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ได้ทบทวนเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
มันมันใช่ชีวิตการทำงานแบบที่เราต้องการเปล่าวะ ครับ
สุดท้ายเราให้คำตอบว่า ถึงเวลาว่ะที่เราจะออกมา
กลับไปสู่ความเป็นคนทำงานอิสระเล็ก ๆแล้วก็มี มีความสุขแบบของเรา อืม
ก็เลยคุยกันว่า เราอยากจะซื้อบริษัทคืน
จากผู้ถือหุ้นรายใหญ่
รอเวลาที่จะพูดคุยครับรอเวลาที่พูดคุย

เป็นความตั้งใจแล้วกัน เป็นความตั้งใจว่าอยากทำมาก
แล้วก็เหตุผลหนึ่งก็คือ

ลงขันให้ ชัดเจน อื

ไอเดียที่ผมคิดไว้ก็คือ
ผมถือ หุ้นเนี่ย สามสิบ

ครับ อ่า สองคนเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แล้ว

ให้คนที่เป็นนายทุนรายใหม่

ในอนาคตที่อยากจะร่วมลงทุนกับเรา

ผมจะเอาคนร่วมลงขัน สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน

แฟร์เห็นเห็นชัดๆกันไปเลยว่า เออ ฮะ
เนี่ยคือสัดส่วนที่ชัดเจน แน่นอน อ่า

ก็จะมีรูปแบบในการรับมือมันอย่างนี้

แต่ตอนนี้เราคำตอบเรื่องการล้มดีลหรือไม่ล้มดีลนี้อยู่นะครับ

ไม่ว่าผลมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

เราจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง

เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตผมเลยครับ

ผมได้ มีโอกาสที่จะอธิบาย
ความจริงให้กับคนที่ไม่รู้
หรือว่าเคยเข้าใจผมผิด

ซึ่งเกิดจากอาเกิดจากอคติหรือว่าความไม่รู้

เขาก็จะได้รู้ความจริงอีก ด้านหนึ่งจากปากผม โดยตรงนะครับ อืม ครับ
ซึ่งมันก็เป็นความจริงที่มีหลักฐานมาแสดงให้เห็นชัดเจน
ผมก็ได้ทำความเข้าใจกับคนที่
อาจจะไม่เข้าใจเรามาก่อนนะฮะ
นี่เป็นเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือผม
มากมายเลย คนในวงการสื่อ พี่ๆน้องๆที่ทำงานในแวดวงนี้
หรือแม้กระทั่งคนทั่วๆไปที่แบบไม่รู้จักกันเลย
ก็ให้กำลังใจผมแล้วก็อเดย์เยอะมาก
เข้าใจให้กำลังใจ
ผมคิดว่าลักษณะนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมา
เพราะว่าผมไปโฆษณาชวนเชื่อหรือว่าทำไปบังคับให้เขารู้สึกอะฮะ
แต่มันมันเกิดจาก สิบหก ปีที่เราทำ a day
แล้วก็ทำสื่อต่างๆในเครือ เดโพเอท ขึ้นมาเนี่ย
พอถึงวันนี้วันหนึ่งวันเนี้ย

มันก็คุ้มคุ้มครองเรา
ที่สำคัญก็คือมันได้ทำให้ผมได้ทบทวน
ความหมาย ของการ ทำงานให้มีความสุข
แล้วก็มีความสง่างามอีกครั้งหนึ่ง

มันมีเรื่องที่ดีๆเยอะมากกว่าเรื่องที่ไม่ดี ครับ
ผมจะจัดให้มันเป็นเหตุการณ์สำคัญ
เป็นเหตุการณ์โปรดที่สุดของผมในชีวิตเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่จริงในชีวิตผมจะไม่ทำเลย

ผมไม่มีวันทำอะไรที่มันชั่วร้ายอย่างนี้แน่นอน